คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เมา
เมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนแต่คนรับเคราะห์เป็นพี่แท็กซี่ครับ
โอ้โหไม่ได้ย้อนสอนริมถนนนะคุณผู้ชม ย้อนสอนกลางถนนฮะ
บางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบห้ามุ่งหน้าชนบุรีครับ เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
แต่รู้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมานะฮะฝ่ารถคันอื่นมาจนกระทั่งไปประสานงากับรถแท็กซี่ นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับคือแท็กซี่เขาไม่รู้จะหลบยังไงอะคือถ้าหักซ้ายก็ไปโดนรถซ้ายหักขวาก็ไปโดนรถขวา
ผู้ก่อเหตุนะครับก็ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เดี๋ยวสั่งมาคงต้องมาเคลียร์ทั้งค่าเสียหายแล้วก็เรื่องของคดีความกันต่อไปแล้วฮะ
โอ้โหเมาขนาดนี้นะครับเป็นห่วงจริงฮะ